หมายถึงว่าในรัฐสภาตอนเขาเปิดโหวต ให้สสโหวตกันก่อน
คือแต่เดิมเนี่ย ครับแต่เดิมเนี่ยเมื่อก่อนจะทั้งสสสวเนี่ยเรียงกอไก่ถึงฮอนก ใช่
ครั้งที่โหวตบิ๊กตู่อะ ที่บิ๊กตู่ ได้อะ อ่าไม่ได้ คือไม่ ฮะคือคือสลับ
คือผสมทั้งสสและสวจนถึงฮอนกฮูก
เมื่อปีหกสอง เจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยเรียงลำดับชื่อตามตัวอักษรเลย
สสสวไม่เกี่ยวกไก่ขอไข่อะไรไปเรื่อยใช่

นักวิชาการเสนอว่าควรให้ห้าร้อยคนสสเขาโหวตกันก่อน

ชนะได้เป็นนายกเพราะยังไงเขาคงจะโหวตจากเสียงข้างมากของเขานั่นแหละ
คนที่ได้เป็นนายก แล้วค่อยมาเรียกชื่อสองร้อยห้าสิบสวให้โหวตต่อ ครับ ถูกต้องครับ
ทำได้ครับ ทำได้รัฐธรรมนูญเปิดช่องไว้แล้วก็ระเบียบระเบียบของการประชุมของสภาก็

ประธานรัฐสภาจะตกลงกันในที่ประชุมว่าเราใช้วิธีการโหวตแบบนี้นะ

ว่าควรจะให้สวโหวตตามสสเสียงส่วนใหญ่หรือไม่

พฤษภาคมเป็นต้นไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วเราจะแถลงวันที่ สิบแปด
โหวตได้ทางไหนฮะเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ทางไหน
ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์นะครับ
ทั้ง มติชนทีวีคือหลายๆ ช่องทางประมาณสิบแพลตฟอร์มหลายๆที่
เดี๋ยวคงได้ทราบเดี๋ยวคงได้ ทราบกันสิบสื่อนะครับ สิบสื่อครับ
แล้วสิบแปดจะมาแถลงผลให้ทราบตรงนั้น

พร้อมกับวันนั้นคงจะรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกันแล้วล่ะ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านขอบพระคุณครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิด
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ